แช่แต่เดิมเป็นอาหารมอนเรียกว่าเปิงดาร์แปลว่าข้าวน้ำเป็นของกินหน้าร้อนที่สันนิษฐานว่านิยมกันตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์
ประเพณีการกินข้าวแช่มีอยู่ในบทประพันธ์เรื่องรำพันพิลาปของสุนทรภู่มีความตอนหนึ่งว่า
ฤดูร้อนก่อนเก่าทำข้าวแช่ น่าชมแต่เครื่องกับสำรับฉัน ช่างทำเป็นเช่นดอกจอกเป็นดอกจัน งามจนชั้นกระชายทำเหมือนจำปี
การกินข้าวแช่ช่วงหน้าร้อนช่วยดับกระหายคลายร้อนด้วยข้าวขัดใส่น้ำอบดอกไม้หอมกินกับลูกกะปิหวานและกับอื่นๆมีผักผลไม้เช่นกระชายมะม่วงดิบสลักจักอย่างสวยงามเป็นเครื่องเคียง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน